คดีที่เราติดตามกันแบบวันต่อวันนาทีต่อนาทีช็อตต่อช็อตสองเดือนแล้วนะ

นอกจากการทำงานของตำรวจในการหาหลักฐานไปจับคนร้ายแล้ว
ในเรื่องของในครอบครัวเองก็สาดกันไปสาดกันมาถึงขั้นกับต้องท้าสาบานกันนะฮะ
ฝั่งพ่อแม่กับฝั่งลุงพลท้าสาบานกัน
ลุงพลก็ไปสาบานอยู่ที่วัดที่บ้านนะฮะ

สาบานเลยว่าถ้าเขาเป็นคนทำขอให้เขาตายโหงตายหาเลย
แต่พ่อแม่เองไม่ได้สาบานที่บ้านนู้นนะ

ไปฟังก่อนว่าสิ่งที่ลุงพลพูดสาบทสาบานเอาไว้อย่างไรครับ ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา ได้มากราบคารวะหลวงปู่ลิ้น ทีฆปัญโย ลูกขอมาสาบานต่อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกว่า ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ได้รับการเสียชีวิตในครั้งนี้
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า เกิดการวิบัติ

ขอให้ตายโหงตามน้องชมพู่ไปด้วยเถิด

นี่คือคำพูดคำสาบานของลุงพลที่ไปที่วัดถ้ำภูผาแอก
ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านกกอก
ก็ตามที่คุณผู้ชมได้ยินเลยบอกว่าถ้าตัวเขามีส่วนรู้เห็นกับการทำให้น้องชมพู่เสียชีวิตในครั้งนี้
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าเกิดความวิบัติชิบหายตายโหงตามน้องชมพู่ไป
ลุงพลบอกด้วยว่าที่กล่าวคำสาบานออกไปนั้นเนี่ย
เพราะมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับการตายของชมพู่
ครั้งนี้เป็นการสาบานเรื่องน้องชมพู่ครั้งแรก
แต่จะให้สาบานอีกกี่ครั้งก็ทำได้
และนอกจากที่วัดภูผาแอกแล้วยังมีอีกที่ที่อยากจะไปสาบานคือ
วัดพระแก้วในกรุงเทพมหานคร
และพร้อมจะสาบานอีกครั้งพร้อมกันกับพ่อแม่ชมพู่เลยก็ได้
เมื่อทั้งสองคนกลับมา
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อแม่จะกล้ามาสาบานต่อหน้าด้วยกันหรือเปล่า

นะฮะขณะเดียวกันเช้าเมื่อวานเนี่ย
แม่ของน้องชมพู่เองก็รับคำท้าจากลุงพลนี่

เดินทางมามาอยู่ที่ข้างวัดพระแก้ว
ยกมือสาบานอยู่นอกกำแพงวัดต่อหน้า

โดยพ่อแม่พร้อมกับน้องสดิ้งสวมใส่ชุดสีขาวนี่

มายืนไหว้บนบานสารเก่า
อยู่ที่ริมถนนหน้าวัดพระแก้ว
โดยที่ไม่ได้เดินทางเข้าไปสาบานที่ด้านในวัด
ไปฟังเสียงของแม่ช่วงนี้นะครับ ข้าพเจ้า นางสาวิตรีวงศรีชา ขอสาบานว่า ข้าพเจ้า นายอนามัยวงศรีชา ขอสาบาน
ว่า เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง ถ้าผิดคำสาบาน ขอให้มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง ถ้าผิดคำสาบาน ขอให้มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน นี่ฮะโดยหลังกล่าวคำสาบานนะครับ

ตอนนี้ก็แม่เองก็รู้สึกสบายใจนะ
ที่ได้ทำตามคำท้าของลุงพลแล้ว
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกกลัวคำสาบานหรอก

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีทางหรอก
คิดร้ายจะฆ่าลูกตัวเองได้ยังไงนะฮะ
หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าจะให้ไปสาบานที่ไหน
หรือจะให้ไปดื่มน้ำสาบานที่วัดภูผาแอก
อย่างที่ยายอยากให้ทำก็พร้อมจะทำ
เพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ
คุณผู้ชมทีนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นนะคะพ่อกับแม่

พระสมบัติเนี่ยเป็นพระป่ารูปแรกเลยนะคะ

แล้วตอนนั้นท่านบอกเลยท่านบอกว่าคดีนี้
น้องชมพู่การเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยนะ
ไม่ได้เป็นการฆาตกรรมแต่น้องชมพู่เนี่ยตายเอง
แล้วมีคนเอาศพน้องชมพู่ไปไว้บนภูผาเหล็กนะครับคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวของเราขึ้นไปพูดคุยกับพระสมบัติอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากที่แม่น้องชมพู่เนี่ยสงสัยว่าลุงพลนั่นแหละจะเป็นคนร้าย
พระสมบัติค่ะนี่นะคะท่านพักอยู่ที่พักสงฆ์ภูหลวงนะคะบอกว่า
ปมเหตุของเรื่องนี้จริงมาจากปัญหาครอบครัวของน้องชมพู่
กับคนอีกหมู่บ้าน บานปลายจนถึงขั้นว่ามีการอุ้มฆ่าเพื่อสางปัญหากัน อ่า

เรื่องนี้พระสมบัติบอกว่าแม่ของน้องชมพู่รู้ดีว่าใครเป็นคนอุ้มฆ่าน้องชมพู่ไป
ไม่ใช่ลุงพลและไม่ใช่คนในหมู่บ้านกกอก
ดังนั้นมาจนถึงตอนนี้แล้วก็อยากให้แม่ชมพู่เนี่ยออกมาพูดความจริงว่า
แท้ที่จริงแล้วใครกันแน่เป็นคนทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต
พระสมบัติท่านบอกเลยนะคะมั่นใจอีกหนึ่งเสียงนะที่ยืนข้างทีมลุงพล
นอกจากมือหมอปลามือปราบสัมภเวษีพระสมบัติบอกว่า
มั่นใจว่าลุงพลไม่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่แน่
พระสมบัติยังบอกต่อด้วยนะคะว่าเรื่องที่ว่าใครทำให้น้องชมพู่ตายนั้น
คนทั้งหมู่บ้านรู้ดีแต่ไม่มีใครกล้าพูด
เอาเพราะถูกคมคู่เอาไว้นะคะอย่างที่ชาวบ้านเขาเล่ากัน
บอกว่าวันแรกที่น้องชมพู่หายตัวไปเนี่ยก็มีสายปริศนาจำได้ใช่ไหมคะ
โทรเข้ามาที่มือถือของแม่น้องชมพู่ลักษณะคือหัวเราะเยาะค่ะ
แล้วก็บอกว่าให้มีคนตายแค่ศพเดียวก็พออย่าให้ตายถึงสองถึงสามศพเลย
ปลายสายพูดแบบนั้นนะคะครับพระสมบัติบอกว่านั่นก็แสดงว่า
แม่เนี่ยต้องรู้ว่าชมพู่อยู่ที่ไหนใครเอาไปและรู้จักกับคนที่พาไปด้วย
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วคนร้ายจะรู้เบอร์โทรศัพท์ของแม่ได้ยังไง
แล้วจะโทรมาหัวเราะเยาะแล้วพูดแบบนี้ทำไม เรียกชื่อก็ถูกด้วยนะ
ใช่ขณะเดียวกันพระสมบัติยืนยันด้วยนะคะว่าคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่เนี่ย
มันไม่มีหรอกไม่มีใครฆ่าเพราะเพราะอะไรเพราะน้องตายเองเพราะน้องเสียชีวิตเอง
แล้วมีคนเอาร่างของน้องเนี่ยขึ้นไปบนภู คนร้ายที่
ฆ่าที่ฆ่าชมพู่ไม่มีเพราะน้องน้องไม่โดนฆ่า น้องตายเอง
แต่คนที่เอาขึ้นไปนะมันมีคนที่เอาขึ้นไป
ลุงพลเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้าย แล้วก็จะเอาไปเป็นแพะจะไปเป็นลาก็เป็นไม่ได้แล้วทีนี้
แต่ก่อนยมยมพลเขาไม่ไม่ได้ออกมาพูดเขาพยายาม ปกป้องพยายามนั่นทางฝ่ายแม่
ว่ายังไงว่าเป็นน้องสาวน้องสาวแม่หรืออะไรสาวไอ้น้อง
ทีนี้พอน้องพอเขามา ให้ร้ายหรือไม่สงสัยไปนี้
มันก็เลยว่าเข้าทางตำรวจเลย
ประเด็นที่เราได้เมื่อวานคือพระสมบัติท่านเชื่อว่าลุงพลไม่ใช่เป็นคนฆ่าน้องชมพู่
น้องชมพู่ตายเองไม่ได้มีใครฆ่าแล้วมีคนเอาร่างน้องชมพู่เนี่ยไปไว้ที่ภูเหล็กไฟ
จุดที่พบศพน้องนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนของตำรวจแน่นอนว่า
ในการที่ตำรวจจะตั้งประเด็นเนี่ยตำรวจต้องไปดูก่อนว่ามูลเหตุอะไรที่คนร้ายเนี่ยต้องฆ่าน้อง
ก่อนหน้านี้คดีต่างเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นประสงค์ต่อทรัพย์ประสงค์ต่อชีวิต
ต้องไปดูก่อนว่า จริงแล้วเนี่ยแม่น้องชมพู่เนี่ยมีความขัดแย้งกับใครจริงหรือเปล่า
นั่นสินั่นสินะฮะข้อมูลเหล่านี้ผมเชื่อว่าตำรวจก็น่าจะมีอยู่แล้วล่ะ
ในการสืบสาวไปต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่พระท่านบอกเฉย
แต่สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องหาความเชื่อมโยงว่าจริงเท็จอย่างไร
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่นะคะ
แม้ว่าเวลามันจะล่วงเลยไปแล้วหกสิบวันแต่ตำรวจยังคงทำงานอยู่
สิ่งที่สื่อมวลชนนำเสนอข่าวไปก็เป็นสิ่งที่เอาข้อมูลเนี่ยได้มาจากชาวบ้านบ้างเนี่ยนะคะ
ได้มาจากครอบครัวของน้องชมพู่เองบ้างเนี่ยนะคะ
และอีกหนึ่งข้อมูลก็ได้มาจากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญการทำคดีต่างๆ
บุคคลที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยพูดแล้วต้องฟังนะ
เพราะว่าฉายาคือตำรวจมือปราบพระการหรือว่ามือปราบหูดำ
พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมาพูดคุยกับคุณจอมขวัญในรายการถามตรงๆค่ะ
วิเคราะห์ให้เราฟังเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่เชื่อว่าต้องมีคนพาไปแน่นอน
ไม่ได้เดินขึ้นไปเองและเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นคนในพื้นที่
และเป็นคนที่สนิทสนมกับชมพู่นั่นแหละ
การตั้งข้อสงสัยว่าจะเป็นคนกลุ่มที่ใกล้ชิดกัน
ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือลุงพลอันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ตำรวจ
ตรงนี้ตำรวจก็อาจจะคิดแต่ยังไม่ได้ทำอะไร
เพราะต้องสืบประเด็นอื่นร่วมไปด้วยโดยยึดหลักพยานบุคคล

ผู้การแต้มนะคะก็คือพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
ชี้แจงถึงการให้การของแต่ละคนในแต่ละครั้งที่ไม่ตรงกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนสงสัยนะลุงพล

พ่อแม่ก็บอกว่าทำไมไทม์ไลน์ลุงพลพูดกับสื่อเองตำรวจเองไม่ตรงกัน

ลงเวลาทำไมมันไม่ตรงกันเลยอะไรอย่างนี้นะ
ผู้การแต้มบอกแบบนี้นะคะ ในการให้การแต่ละครั้งเนี่ย
มันไม่ตรงกันถึงแม้มันจะไม่ตรงกัน
ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนร้าย
เพราะเป็นเรื่องของการลำดับคำพูด
และถ้ายิ่งเป็นชาวบ้านด้วยแล้วก็จะยิ่งมีสิทธิ์ให้การไม่ตรงกันได้
เพราะอาจจะสับสนจากการตื่นเต้นพูดผิดพูดถูก
แต่ไม่เป็นไรท่านบอกว่าตำรวจเขามีเทคนิคในการพิจารณาคำให้การว่า
คำให้การไหนจริงคำให้การไหนไม่จริง
บอกว่าตำรวจมีเทคนิคดูไม่เป็นไร
ขณะเดียวกันมองว่าการที่พ่อกับแม่น้องชมพู่กับลุงพลซึ่งเป็นคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย
ออกมาตั้งข้อสงสัยและมีการตอบโต้กันโต้แย้งกันในแต่ละวัน
มีทุกประเด็นเลยพูดคุยเหมือนคุยกันแต่เป็นการคุยกันผ่านสื่อน่ะ
ตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้นเพราะอะไรคะเพราะว่าตามหลักคนทำผิดจะมีท่าทีที่ร้อนตัวและผลักความผิดให้กับคนอื่นหรือเปิดประเด็นตั้งข้อสงสัยอีกฝ่าย
ซึ่งจะจับพิรุษได้ง่ายขึ้น เออ อ่า ซึ่งเราก็ได้เห็นมาบ้างแล้ว ทั้งสองฝ่าย
ต้องสงสัยผู้ต้องสงสัยอยู่ในใจแล้วแต่จะหาจิ๊กซอตัวไหนมาเชื่อมโยงให้ได้เท่านั้นเอง
คำว่าจิ๊กซอนี่แหละสำคัญ นั่นแหละฮะสิ่งที่คุณพูดคือ
จิ๊กซอว์สำคัญมันกลายเป็นใครล่ะ ตะดิ้งไง ใช่ เออพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยระบุชัดเลยนะคะ
คดีนี้จิ๊กซอสำคัญที่จะเชื่อมโยงถึงตัวคนร้ายคือสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่
เป็นคนเดียวเลยเป็นคีย์แมนสำคัญเลยที่จะบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่ชมพู่หายตัวไป
เพราะว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดที่สุดเป็นคนที่อยู่ด้วยกันไงเพราะเชื่อว่าท่านเชื่อแบบนี้นะ
เด็กโกหกไม่เป็น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับตำรวจว่าจะทำให้น้องสดิ้งเปิดปากพูดความจริงได้อย่างไร
นี่คือคำให้สัมภาษณ์และคำวิเคราะห์นะคะจากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าอย่างที่คุณบอกไปว่าเด็กโกหกไม่เป็นมันอาจจะไม่ใช่ซะอย่างนั้น
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีข้อมูลจากฝากฝั่งของพ่อแม่ของหนึ่งในสมาชิกแก๊งจำปา
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม แก๊งจำปาที่เป็นเด็กไปเล่นอยู่ใต้ต้นจำปา จำได้
ใกล้กับจุดที่ชมพู่กับสดิ้งเขาอยู่วันที่เขาหายตัวไปเนี่ยนะ
มีการออกมาเปิดประเด็นใหม่ที่มันเกี่ยวยงกับสดิ้ง ใช่
สดิ้งเคยบอกว่าวันที่ชมพู่หายไปสดิ้งหลับอยู่ ค่ะ
จึงทำให้ไม่รู้เลยว่าน้องหายไปไหนแต่แต่แต่ผู้ปกครองเขาบอกว่าจริงแล้ว
สดิ้งไม่ได้หลับแต่สดิ้งนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่แคร่หน้าบ้าน
ช่วงเวลาสักประมาณแปดโมงห้าสิบถึงเก้าโมงสองนาทีของวันที่สิบเอ็ดช่วงนี้น่ะ
เป็นช่วงเวลาที่ต้องหาคำตอบว่าสดิ้งคุณเนี่ยคุณนอนหลับจริงหรือเปล่า
หรือคุณเล่นมือถือตามที่แก๊งจำปาใหญ่เขาบอก
อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตามที่คุณบอกจริงนะคุณทัศนัยเมื่อสักครู่บอกว่า
สดิ้งไม่ได้หลับแต่สดิ้งบอกตำรวจสดิ้งหลับ
คดีพลิกทันทีเลยนะ โกหกทำไมทำไมต้องโกหก นั่นสิ
ใช่ไหมคะ แล้วใครเป็นคนบอกให้พูดอย่างนั้นนะฮะ
แล้วที่ไม่หลับเนี่ยแล้วทำไมถึงต้องบอกว่าตัวเองหลับ
เพราะอะไร แก๊งจำปาไปบอกแม่ของพวกเขาเนี่ย
เพราะว่าแม่ชมพู่บอกให้สดิ้งโกหกนักข่าว อ้า ว อ้าวนี่ ไง
และยังบอกให้เพื่อนแก๊งจำปาพูดไปในทิศทางเดียวกัน
ก็คือบอกให้เพื่อนเพื่อนโกหกเหมือนกัน ใช่ ว่าสดิ้งหลับ
เรื่องนี้ไม่มีใครรู้มาก่อนนะคะกระทั่งถูกเปิดเผยโดยเด็กๆในแก๊งจำปานี่แหละ
เพราะอะไรเพราะเขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วทนเก็บเรื่องนี้ไม่ไหว
ตัดสินใจไปบอกกับพ่อกับแม่นะคะซึ่งการที่ผู้ปกครองของสมาชิกแก๊งจำปาออกมาพูดเรื่องนี้
เพราะ คุณพ่อคุณแม่เองก็เริ่มสงสัยในตัวของแม่น้องชมพู่เหมือนกัน
สงสัยว่าทำไมล่ะทำไมจะต้องไปบอกให้สดิ้งไม่พูดความจริง
ต้องการปิดบังอะไรหรือเปล่า นี่คือข้อสงสัย เออ ครับ
คือผู้การแต้มก็สงสัยว่าจริงแล้วสดิ้งวันนั้นเนี่ยคือสรุปแล้วหลับไม่หลับนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ผู้การแต้มตั้งคำถามไว้น่าสนใจก็คือ
พ่อกับแม่เนี่ยน้องชมพู่เนี่ยบอกว่าจำไม่ได้ว่าวันที่น้องหายตัวไปเนี่ย
น้องใส่เสื้อสีอะไรผู้การแต้มบอกว่าเป็นไปได้เหรอ
เด็กสามขวบแน่นอนเขาไม่ใส่เสื้อด้วยตัวเองอยู่แล้ว แล้วใครเป็นคนใส่เสื้อให้น้อง ครับ
พ่อหรือแม่ก็ตอบไม่ได้ ใช่ไหมคะ ถูกต้อง ถูกต้องคุณผู้ชมครับ
นอกจากเรื่องของสดิ้งที่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญแล้วเนี่ยชาวเน็ตเขามีการตั้งข้อสงสัย
ตั้งข้อสังเกตมีคำถามว่าจริงแล้วชมพู่เป็นลูกของพ่ออนามัยจริงหรือไม่
ก็ฝากคำถามนี้ไปให้พ่อตอบพิสูจน์ว่าชมพู่ใช่ลูกคุณหรือเปล่านะฮะ
เรื่องนี้มีการออกมาเปิดประเด็นใหม่นอกจากข้อมูลที่ทยอยเปิดมาจากพื้นที่
จากชาวบ้านเอ่ยครอบครัวของแก๊งจำปาเอ่ยจากฝากฝั่งไหนก็ตาม
และยังมีการขุดเรื่องราวที่เป็นประวัติของชมพู่ออกมาแบบไม่ยั้งเลย
อันนี้คือในโซเชียลนะฮะมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งมาปูดข้อมูลบอกว่า
น้องชมพู่เนี่ยเกิดมาในจังหวะที่โชคร้ายของชีวิตเหลือเกิน
หลังจากมีน้องสดิ้งแล้วเนี่ยพ่อแม่ของชมพู่เขาแยกย้ายกันไป
นะฮะแล้วต่างคนต่างไปมีใหม่แล้วแล้วในช่วงเวลานึงแล้วเนี่ย
กลับมาคบกันใหม่แล้วพบว่าแม่ชมพู่ท้องตั้งคันขึ้นมา
เขาบอกนะฮะคนในทวิตเตอร์บอกว่าทุกคนในบ้านรู้ว่าชมพู่เป็นลูกของใคร
รวมทั้งลุงพลป้าแตนก็รู้ว่าชมพู่เป็นลูกของใครจากข้อมูลนี้เนี่ย
หมายถึงว่าชมพู่ไม่ใช่ลูกของพ่ออนามัยใช่ไหมนะฮะ
แต่เรื่องนี้ทีมข่าวก็เลยเอาเรื่องที่มีคนทวิตไปถามพ่ออนามัยทันที
ให้ดูเลยนี่สูติบัติยืนยันชมพู่และสดิ้งเป็นลูกของเขา
ด้วยว่าจริงหรือเปล่าไปฟังเสียงของพ่ออนามัยครับ
เป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวอืม
เพราะว่าพ่อพบรักกับแม่ชมพู่เนี่ยอืม
ก็ได้ครับว่าเป็นกรุ๊ปของใคร คุณผู้ชมทุกอย่าง
มันงวดเข้ามาทุกทีแล้ว มันสองเดือนแล้วมันกำลัง ใช่

ของคดีนี้ชัดเจนว่ามันควรจะไปแล้วเป็นในทิศทางใด นะครับ อ่า นะคะ